พี่ก้องเขาโพสต์ภาพแล้วก็บอกว่าคอนเสิร์ตจะเล่นสามทุ่ม
แต่ว่าคนมารอตั้งแต่สี่โมงเย็นมาตากแดดรอ

พอมีการโพสต์ข้อความไปแบบนั้นคนก็เลยแบบว่าอ้าว
นี่ทำไมถึงต้องดูถูกกันแบบนี้ล่ะ

อันนี้คือคอนเสิร์ตลูกทุ่งร้อยล้านวิวนะคะ
ไปกันเนี่ยทั้งคุณก้องห้วยไร่เบิ้ลปฐุมราชแล้วก็แซคชุมแพร
เมื่อคืนนี้ค่ะลานจอดรถหลังห้างที่กำแพงเพชร
คือถ้าเอาตรงคอนเสิร์ตเฉย

สนุกผ่าน ไปได้ด้วยดีค่ะ อ่า

พี่ก้องไปงานนี้จะได้อะไรเป็นมาลัยคล้อง
คอก็ได้ทั้งอะไรถ้ากำแพงเพชรต้องอะไรนะ
กล้วย ไข่ กระยา ศาสตร์ กล้วย ไข่นี่ มา

นี่สินค้าเกษตรมากันเพียบเลยค่ะ
แต่ว่าเรื่องดราม่าก่อนขึ้นเวทีเนี่ยดูโพสต์หน่อย
โพสต์ที่พี่ก้องเขาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก

เห็นแฟนเพลงกำแพงเพชรมารอกันตั้งแต่สี่โมงเย็น เนี่ย
ยืนเข้าแถวตากแดดเพื่อรอเจอกล้องเบิ้ลแซก
ช่างเป็นภาพที่น่าสมเพศเหลือเกิน
เขาไม่มีอินเตอร์เน็ตกันหรือยังไง
ก็เขาแจ้งแล้วว่าเล่นกันสามทุ่มแล้วจะรีบมาตากแดดเพื่อ

เพราะผมเอาเงินมาหมดแล้วถ้าไม่ไปก็ติดคุก
คือก็เหมือนกับก็ติดตลกขำนั่นแหละ
คือโดยบริบทแล้วเนี่ย

ผมว่ากล้องเขาคงไม่ได้นั่นหรอกแต่ว่าเขาเป็นคนโพสต์เกลียนอะ
ใช่ก็จะมีความแบบมีความแบบกลว
หยอกแต่พอมีการแชร์โพสต์นี้
ไปในเพจข่าวท้องถิ่นกำแพงเพชรเหยี่ยวดำนิวส์เนี่ยนะ

แล้วก็มีข้อความบอกว่าอย่าสำคัญตัวเองให้มาก

คนกำแพงเพชรไม่ใช่เป็นแบบที่คุณพูดคุณคิดผิด

อุตส่าห์ให้เกียรติคุณมานั่งดูแสดงว่าคุณไม่เต็มใจมาเล่น

คนมาแสดงความคิดเห็นทีนี้เสียงแตกคุณผู้ชม
คนที่คิดว่ากล้องห้วยไร่ดูถูกเหยียดหยามชาวกำแพงเพชรเนี่ยก็มีนะ
แต่เอฟซีของพี่ก้องก็มาบอกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นปกติ
พี่ก้องก็โพสต์ทำนองนี้แหละโพสต์แบบนี้เกือบทุกที่ที่ไปนั่นแหละ
ก็จริงแล้วใจพี่ก้องก็คือเป็นห่วงแหละห่วงที่ต้องมาแบบตากแดด
มารอแดดร้อนเพื่อที่จะมารอดูคอนเสิร์ต
แต่พอมันเป็นกระแสแบบนี้นะฝั่งพี่ก้องเองเขาก็ลบโพสต์ออก
โพสต์ที่มันเป็นประเด็นดราม่าแล้วก็มีการโพสต์คลิปขอบคุณชาวกำแพง
แล้วก็มีการบริจาคเงินให้บ้านพักคนชราแล้วก็เด็กกำพร้ากำแพงเพชรเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท
ขอบคุณด้วยที่เอากล้วยไข่มามอบให้นะคะ ครับ
เหยียวดำเป็นสื่อกลางหน่อยเคลียร์ใจกันกับคนกำแพงเพชรหน่อย
แต่ว่าคือบางทีข้อความไงจากตัวอักษรเราไม่รู้ว่าอารมณ์ของน้ำเสียงที่พิมพ์ไปน่ะมันเป็นยังไง
คือประโยคประโยคนึงแต่ว่าคนพูดที่ต่างกันมันก็จะสื่อความไปที่ต่างกันด้วยนะ
เอารักกันรักกันนะ ไม่มีอะไรหรอกนะให้อภัยกัน ครับ
ชวนให้สงสารเข้าบ้านดอก